เหตุการณ์นี้ค่ะช่วงเกือบตีหนึ่ง
ทางตำรวจสนบึงกลุ่มได้รับแจ้ง
ว่ามีคนยิงตัวตายอยู่ในบ้านพักย่านบึงกลุ่มนะคะ
บ้านหลังนี้เนี่ยเขาอยู่กันพ่อแม่ลูก
พ่อแม่นั่งกินข้าวอยู่ได้ยินเสียงดังมาจากห้องนอนของลูกชาย
พอวิ่งไปดูเห็นว่าลูกชายไปเอาปืนของพ่อ
พ่อเก็บเอาไว้ในตู้เสื้อผ้าไปเอาปืนมายิงตัวตาย
ลูกชายเนี่ยอายุยี่สิบสี่นะคะเป็นนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ชื่อว่านายทศพรนานครหรือโอ๊ตนะคะ
เป็นนิสิตสาขาวิชาวิศวกรรมเกษตร
ยิงตัวตายในบ้านที่ซอยเสรีไทยสี่สิบเอ็ดย่านบึงกลุ่ม
เมื่อช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งที่ผ่านมานะคะ
ล่าสุดครอบครัวของน้องโอ๊ตไปรับศพ
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้ว
เพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลตามหลักศาสนาค่ะ
คุณพ่อของน้องโอ๊ตคุณพ่อชวโรธนานคร
เล่าให้ฟังว่าตัวพ่อเนี่ยก็มีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง

หาวิทยาลัยค่ะจะกลับมาที่บ้านหลังนี้เป็นครั้งคราวไม่ได้มาอยู่แบบตลอดนะคะ

ภรรยาทำกับข้าวตั้งโต๊ะกินข้าวกันตามปกติ
แล้วได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืนนะคะได้ยินแบบนัดเดียว
มาจากห้องลูกชายพ่อบอกตอนนั้นน่ะไม่ได้คิดอะไรนะ
เพราะไม่คิดจริงว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับครอบครัว
ภรรยาตั้งโต๊ะพร้อมกินข้าว
ก็เรียกลูกชายที่ห้องให้ลงมากินข้าวปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบรับเลย
พ่อก็ผลักประตูเข้าไปค่ะ
เห็นว่าลูกชายเอาปืนของพ่อเองเนี่ยนะที่เก็บไว้ในตู้เสื้อผ้า
ออกมายิงตัวเองจนเสียชีวิตแล้ว

คาดว่าสาเหตุก็คืออาจจะเป็นความเครียดเรื่องของผลการเรียนนะคะ
ก่อนหน้านี้ไม่มีสัญญาณบอกเหตุอะไรนะคะ
ก็ใช้ชีวิตปกติไม่คิดเลยว่าลูกจะมาคิดสั้นฆ่าตัวตายแบบนี้
คือเหมือนกับว่ามีความเครียดเรื่องผลการเรียนเหมือนกับปกติ

แต่ว่านี่คงสภาพนักศึกษามานานถึงหกปีแล้ว

แต่คุณพ่อบอกว่าครั้งสุดท้ายที่อยากบอกลูกก็คือ

อยากให้ลูกนำปัญหาในใจมาบอกกล่าว
เพื่อหาทางออกร่วมกันไม่น่าคิดสั้นจากไปแบบนี้ค่ะ ผมกลับมาผมนั่งอยู่พักทานข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ได้ยินเสียง เสียงดังแป้งแต่ว่ามัน
มันไม่เชิงเสียงปืนนะผมก็ไม่ได้เอกใจเพราะมันไม่น่าจะมีเหตุการณ์พวกนี้นะผมก็นั่งต่อครับผมแต่ว่าตอนแรกผมก็เดินไป
ประตูของเขาแล้วเห็นเขาล็อกอยู่ก็ผมก็กลับมานั่งเก่า ที่เก่าก็ไม่ได้เอะใจไม่ได้คิดอะไร ตอนหลังแม่เขาหิวข้าว
ปกติก็จะออกมากินข้าวพร้อมกับเขา
เขาก็ไปเคาะประตูเรียกออกมากินข้าว

ตอนแม่เขาเริ่มไปหากุญแจผมก็เริ่มใจไม่ดีแล้ว

เพราะมันไม่เคยมีเหตุการณ์สอง

เขาก็มาขอตังค์ไปนั่งกับเพื่อน
ไปแชร์ไปดื่มกันประมาณนี้

เขาก็กลับมาก็ประมาณสว่างแล้ว

คืนที่ไปนั่งด้วยกันเขามีอาการไหม
ก็บอกไม่มีปกติร่าเริงเหมือนเดิม

เขาก็ปกติร่าเริงไม่มีอะไรหรอก

เห็นว่าอาจจะเครียดเรื่องเรียน

หรือไม่มี น่าจะเรื่องเรียนจริงๆแล้ว

ไม่น่าจะทำแบบนั้น ใช่ใช่ ทางออกมันมีเยอะแยะ

นักข่าวของเราได้ไปคุยกับเพื่อนสนิท

ก็เล่าให้ฟังว่าปกติผู้ตายก็เป็นคน
ร่าเริงค่ะไม่ค่อยเครียดอะไร

เป็นคนปลอบใจเพื่อนอยู่ตลอดนะคะให้เพื่อนสู้อย่าคิดมากด้วยซ้ำ
ก่อนหน้านี้คุยกันเรื่องหาที่ฝึกงานค่ะแล้วก็ยังช่วยกันวางแผนอยู่เลย
เทอมนี้ตัวน้องโอ๊ตดูเครียดเพื่อนบอกนะคะ
แต่ก็ไม่คิดว่าเครียดถึงขั้นจะตัดสินใจฆ่าตัวตาย
ตอนที่รู้ว่าเพื่อนเสียชีวิตยอมรับว่าเสียใจมาก
เพราะว่าเคยคุยกันเคยสัญญากันว่าเดี๋ยวเรียนจบ

แต่วันนี้ไม่มีเพื่อนคนนี้อีกแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือคุยในเรื่องสนุกสนานกับการเรียนบ้าง
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เรื่องกีฬาครับทำงานที่ไหนเป็นยังไง

ก็คือเหมือนกับอย่างเทอมที่แล้วที่ผมเจอ
เขามีหน้าเหมือนเขามีเครียดออกมาบ้าง
แต่ผมก็จะเล่นกับเขาแบบว่าเครียดอะไร

แล้วก็เข้าคนง่ายเป็นคนแคร์คนอื่นครับ
แต่ว่าจะไม่ค่อยพูดปัญหาอะไร ใช่ครับ

เราทราบข่าวว่าเป็นอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง เสียใจ
แต่ว่าตอนนี้ก็มาช่วยงานดีกว่าครับ

ไว้ว่าเดี๋ยวไปทำอะไร ไปร่วม เขาเรียกเหมือนกับว่าทำงานด้วยกันนะครับ
ก็ไม่มีแล้ว เขาเป็นเพื่อนที่ดีมากครับ เป็นคนที่แบบว่าอยู่ด้วยแล้ว

สำหรับศพของนายทศพรหรือน้องโอ๊ตเนี่ยนะคะ
ก็ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดลาดบัวขาวเขตสะพานสูงสวดพระอภิษฐรรมห้าวัน
แล้วก็ทำพิธีชาปนกิจนะคะครับ